ที่ที่จะพาต่อไปเนี้ยคนเยอะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นเลิกดีเลย
ไปที่จังหวัดอุดรธานีจะพาไปร่วมพิธีบวงสวงวางศิลาฤกษ์ทำบุญใหญ่นะคะ
เป็นการสร้างองค์ปู่ศรีสัตนคราชมีความสูงเก้าเมตร
และที่สำคัญมีนักร้องลูกทุ่งไปด้วย เฮ้ย
ไปดูบรรยากาศงานกันก่อนนะคะนี่คือภาพบรรยากาศที่วัดป่าสว่างธรรม
บ้านดอนกลอยอยู่ที่ตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูรณรักจังหวัดอุดรธานี
วัดสิริพรอ๋อสิริพรสิริพรอภัยพงศ์

เมื่อวานนี้นะคะยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านรวมไปถึงสาธุชนจำนวนมากเดินทางมาที่วัดกันไม่ขาดสายเลย
มาร่วมพิธีวางศิลาเริกสร้างองค์ปู่ศรีสัตนคราชที่มีความสูงเก้าเมตร
และอย่างที่บอกว่างานนี้มีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็คือพี่นางสิริพรอำไพพงศ์
มาร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีด้วย
เนื่องจากว่าวัดนี้เป็นวัดที่พี่นางเนี่ยได้ร่วมสร้างมากว่าเจ็ดปีแล้วนะคะ
พี่นางก็จะไปทำบุญที่วัดนี้บ่อยมาก
ภายในพิธีนะคะพี่นางมีการกราบนิมนต์หลวงปู่สมกวิสโรนะคะพระเกจิชื่อดังแห่งวัดป่าพิสารสุทธาวาส
พร้อมด้วยพระอาจารย์นำชัยโชติระโตนะคะเจ้าอาวาสวัดแม่ย่าซอม
มาร่วมพิธีบวงสวงแล้วก็วางศิราเริกองค์ปู่ศรีสัตนคราชด้วย
พร้อมกับแจกเครื่องเส้นไหว้ต่างให้กับผู้ที่มาร่วมบุญ
หลังจากเสร็จสิ้นที่พิธีไป
งานนี้บอกเลยว่าสาธุชนทั้งอิ่มอกอิ่มใจที่มาร่วมบุญไป

ส้มตำก็มาจ้า น้ำลายไหลเลยเนาะ มาดูกันที่คึกคักมากไปกว่านั้นก็คือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่
ที่ตั้งแผงอยู่บริเวณวัดเนี่ยแหละค่ะยิ้มกันแก้มจะแตกเลยยิ้มกันแก้มปริก็คนมากันเยอะสิคุณ
คนมาร่วมพิธีบุญกันเยอะหลังจากเขาทำบุญเสร็จส่วนใหญ่ก็หวังจะมาเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะ
ก็มาแวะเวียนที่แผงลอตเตอรี่จับจองซื้อหากันไปมากมายหลังจากนั้นก็พากันไปดูประทัดที่จุดไว้
ไม่ว่าจะเป็นปลายประทัดเอ่ยอะไรต่างที่เกิดขึ้นในพิธีบวงสวงเนี่ยค่ะ
ในส่วนของพิธีบวงสวงมันก็จะมีหลายจุดที่คนเขาคิดว่าเอออาจจะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
หวังว่าจะได้โชคกันไปตามความเชื่อรวมไปถึงในขันน้ำมนต์ที่เขาทำพิธีกันด้วย
จุดใครจุดมันความเชื่อแตกต่างกันออกไปแล้วที่วัดแห่งนี้วัดสิริพรใช่ไหม
ใช่เขาเรียกกันว่าวัดสิริพรนะคะก็เป็นวัดวัดหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีที่โด่งดังมากนะ
แหละทำจิตใจให้สงบเข้าวัดไปแล้วก็จะได้เป็นสิริมงคล
ไปกราบไหว้ไปบูชาพระ ด้วย ใช่ไหม เออเอาช่วงนี้นะครับ
จิตใจสงบสงบเพราะหลายคนทานเจ